คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์กลางกรุงค่ะย่านอโศกกลางกรุงเทพเลย
คุณผู้ชมหลายท่านเคยส่งข้อความมาบอกนะว่าเออกลางเมืองเนื้อแปลกเหมือนกัน
คนเร่ร่อนเยอะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสี่นะคะ
สิบพฤศจิกายนมีชายเร่ร่อนไปชกหน้าสาวสองที่เดินอยู่ตรงนั้น
แต่สาวสองคนนี้สู้กลับมีเพื่อนด้วยช่วยกันจับเอาไว้เลยชุลมุนหน่อย

ต่างชาติ

ลุกมาดิลุกมา

นาย นาย

ชายเร่ร่อนโดนน่วมเลย
สาวสองคนนี้เธอสู้
ผู้เสียหายคือสาวสองนะคะถูกชายเร่ร่อนชกหน้าค่ะ
พฤศจิกายนตีสี่ริมถนนย่านอโศก
เธอกำลังจะเรียกแท็กซี่กลับบ้าน
ผู้ชายคนนี้อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีมาชกหน้าเธอแรงมาก
เจ็บมากโมโหมากเธอปรีเข้าไปหาชายเร่ร่อนคนนี้เลย
เพื่อนเธอและคนที่อยู่แถวนั้นก็ช่วยกันตามจับ

สุดท้ายผู้เสียหายและเพื่อนก็ปล่อยตัวชายเร่ร่อนคนนี้ไป

ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาก็บอกว่าชายเร่ร่อนคนนี้เดินอยู่แถวนี้แหละ
แถวอโศกนี่แหละ อุ้ยนี่สาวสองสู้แบบนี้เลยนะคะ คือชายเร่ร่อนคนนี้น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ครับ
ก็ควรจะมีเจ้าหน้าที่ไปดูหน่อยเพราะทำร้ายชาวบ้านแถวนั้นบ่อย
บางทีก็ถือไม้เดินแกว่งไปแกว่งมา
ช่วยดูหน่อยค่ะเพราะเดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับคนอื่นอีกค่ะ
จังหวะว่า อยู่ๆก็มีคนบ้าเดินเข้ามา ชกหน้าเข้ามาทีนี้ ก็เลยงง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรไม่น่าจะเมานะคะ
เหมือนคนบ้าคนคนเร่ร่อนนะคะ ไม่ได้แจ้งความ
แต่ว่าคืออยากจะให้หน่วยงานตรวจสอบแบบว่าให้ช่วย คนพวกเนี้ย ออกไปจากตรงนี้ได้ไหม
เพราะว่าบางทีก็กลัวว่า บางทีคนอื่นไม่รู้อย่างเงี้ยโดน
เดินเดินอยู่ก็โดนมีดแทงเราก็ไม่รู้นะ
ใช่คือผู้เสียหายท่านนี้พูดถูกนะคะ
ก็คือต้องไปดูหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปล่อยไว้ไม่ได้แบบนี้อันตราย